วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือกรณีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
วันนี้เนี่ยคาดว่าอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะ
การเป็นสอสอหรือเปล่าในกรณีเรื่องของการถือครองหุ้นของบริษัทที่เป็นสื่อ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางเลขาธิการพักอนาคตใหม่
อย่างนายปียบุตรแสงกระหนกกุลก็ออกมาแถลง
หลังมีรายงานข่าวมีกระแสออกมาว่า
กรกตจะแจกใบส้มให้กับนายธนทร
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายเปียบุตรบอกว่า
การพิจารณาแจกใบส้มตามกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอเนี่ยทำได้นะ

ในกรณีที่มีเหตุที่การเลือกตั้งนั้น

ส่วนประเด็นเรื่องการพิจารณาการขาดคุณสมบัติ
การเป็นสอสอก็ทำได้เหมือนกัน
แต่จะทำได้หลังประกาศผลเลือกตั้งค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราประกาศผลเลือกตั้งหรือยังนะคุณอริยา

คือต้องรอวันที่เก้าพฤษภาคม
นายเปียบุตรก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกว่า
ช่วงเวลานี้มันไม่เข้าข่ายที่จะพิจารณา

จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

ถ้าหากคณะกรรมการช่วยตรวจสอบสำนวน
มีมติแจ้งข้อกล่าวหานายธนทรว่ามีความผิดจริงแล้วเนี่ย

ต้องเรียกให้นายธนทรเข้าไปชี้แจงด้วย

ยังไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปชี้แจงเลย

ถ้าเกิดวันนี้กรกตแจกใบส้มจริง
มันจะกลายเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบหรือเปล่า

คนอื่นจะคิดว่ากรกตถูกครอบงำจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหม
เลยอยากจะเรียกร้องให้กรกตนั้นแสดงจุดยืน

ทำงานตามกระบวนการอย่างโปร่งใสด้วย
อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราต้องติดตามวันนี้เลยนะคะ
ก็คือมติการประชุมของคณะกรรมการกรกตค่ะว่า
จะมีมติชี้ขาดเลยไหมหรืออย่างไร
เพราะว่าการแจกใบส้มตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคองเนี่ยนะคะ
เขาก็ระบุเลยว่ากรกตไม่จำเป็นต้องสอบเพิ่มเติมแล้ว
และถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรวันนี้จะเป็นการลงมติชี้ขาดค่ะ
ถ้าเห็นว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอ
ให้ฟังได้ว่าเป็นการกระทำที่อาจจะขัดต่อกฎหมาย
คือเอาจริงใบส้มเนี่ยเพิ่งมีในการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยนะคะ
เป็นการถอนสิทธิ์การเลือกตั้งหนึ่งปี
กรณีนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกกตมีหลักฐานอันควรเพิ่มเติม

ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็จะเชื่อมโยงมาถึงผู้สมัคร
ถ้าเกิดว่ากรกตสั่งระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
ของผู้สมัครของสสคนนั้นก็จะเรียกว่าโดนใบส้ม
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดู
ความคืบหน้าต่างจากทางกกตด้วยนะคะ